ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะมีเหตุน้องเขยค่ะ
ควงปืนแล้วก็บุกไปที่อู่ทำสีรถที่ทำงานของพี่ภรรยา
จะไปตามหาภรรยาตัวเองเนี่ยแหละค่ะแต่ปรากฏว่ามีการโต้เถียงท้าทายกันไปมา
จากนั้นนะคะทางน้องเขยแล้วก็ตัวพี่ภรรยาเนี่ย
เปิดศึกดวนปืนกันสุดท้ายแล้วเสียชีวิตทั้งคู่เลยนะคะ

ตำรวจสภ.เมืองกาญจนบุรีเข้าตรวจสอบเหตุยิงกันหน้าอู่ซ่อมรถ
ตำบลปากแพรกอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
พบผู้เสียชีวิตสองศพคือนายวิรัตสืบดาช่างทำสีที่อู่
หงายเสียชีวิตสภาพศพถูกยิงที่อกด้านขวาทะลุด้านหลัง
ถูกยิงเข้าที่ขมับซ้ายนั่งเสียชีวิตอยู่ในรถกระบะ
ใกล้กันพบอาวุธปืนพกสั้นตกอยู่หนึ่งกระบอก
นอกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสองรายเป็นลูกจ้างที่อู่
ทั้งคู่ได้รับการช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลพหลพยุหเสนา
ส่วนในที่เกิดเหตุตรวจสอบพบปลอกกระสุนจำนวนสองขนาดตกอยู่
มีขนาดจุดสามแปดสี่ปลอกและขนาดเก้ามมสี่ปลอก
นอกจากนี้ในอู่ยังพบปืนขนาดเก้ามมหนึ่งกระบอกตกอยู่
ตำรวจจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุเห็นนายอิทธิพงศ์
ได้เข้ามาจอดรถหน้าอู่จากนั้นคนในอู่ซ่อมรถ
ก็ออกมาพูดคุยกับนายอิทธิพงศ์เป็นการถามไถ่กันปกติ
พอพูดคุยเสร็จนายอิทธิพงศ์หันหลังเพื่อที่จะขึ้นรถกระบะ
ส่วนคนงานในอู่ก็หันหลังเพื่อเตรียมจะเข้าไปทำงานกันต่อ
ไปนอนกับพื้น จากนั้นได้ยิงใส่นายธนาธรและนายสรสิทธิ์จนได้รับบาดเจ็บ พอยิงเสร็จนายอิทธิพงษ์เดินกลับไปขึ้นรถกระบะ
ก่อนที่นายพายุซึ่งเป็นคนงานในอู่
หยิบปืนออกมายิงใส่ในอิทธิพงศ์
กระสุนเข้าขมับซ้ายทะลุขมับขวา

น่าจะเกิดจากนายอิทธิพงศ์ตามง้ออดีตภรรยาที่เลิกรากันไป

คิดว่านายวิรัติที่เป็นพี่ชายของอดีตภรรยา
และนายธนทรลูกติดของอดีตภรรยา
จะร่วมมือกันเพื่อกีดกัน ออกมากันทั้งหมดหน้าทั้งอยู่หน้าอู่ทั้งหมดเลยครับผม ออกมาคุยกันหน้าอู่ว่าเออคุยกันดีๆก็ต่างเหมือนมันต่างคนต่างแยกแยกแยกย้ายกันกลับแล้ว อืมอืมคือการคุยมีมีการขึ้นอารมณ์กันไหม ไม่มีครับไม่มีเลยผมว่าผมยืนยันได้เลยว่าไม่มีการขึ้นอารมณ์ว่า อารมณ์ร้อนเฮ้ยมึงกูอะไรเงี้ยคง
จะมาคุยกับทุกคนนะเพื่อขอโอกาสคืนดีกับแฟนเขาอะไรประมาณนี้แหละครับที่ได้ยินนะ อืม ซึ่งก่อนหน้านี้เห็นว่าเขาก็เคยมาขู่ใช่ไหม ก่อนหน้านี้เคยมาขู่ว่าจะ อะไรฆ่าให้ตายหมดอู่แล้วเพราะว่าที่อู่ก็เคยไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองเหมือนกันเรื่องเงียบไปจนทุกคนบอกว่าเออมันคงจบไปแล้วเขาคงไปคืนดีกับแฟนเขาแล้วอะไรเงี้ย อืม เงียบไปจนพวกผมไม่มีใครคิดว่าเรื่องมันจบอะใช่ไหมล่ะนี่มาเขาก็มาคุยดียิ้มแย้ม
ในขณะที่อดีตภรรยาของนายอิทธิพงศ์ยอมรับว่าที่ผ่านมา
กับนายอิทธิพงศ์คบหากันมานานกว่าเก้าปี
แต่ที่ตัดสินใจขอเลิกลากันเนื่องจากทนพฤติกรรมของนายอิทธิพงศ์ไม่ได้
เพราะเวลาที่นายอิทธิพงศ์เมาสุรามักจะทำร้ายร่างกายเธอ
หนักสุดถึงขั้นตบหน้าและบีบคอ
และครั้งสุดท้ายขณะที่นั่งรถไปด้วยกัน
นายอิทธิพงศ์ขู่จะเอามีดมาแทงที่เธอ
เธอต้องไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพเมืองกาญจนบุรี
จากนั้นจึงตัดสินใจเลิกรากับนายอิทธิพงศ์
ก่อนจะย้ายไปทำงานที่กรุงเทพ

อาการที่แบบหึงห่วงพูดกันไม่รู้เรื่องคุยไม่รู้เรื่อง
แล้วชอบคู่ค้าญาติพี่น้อง

ทำร้ายร่างกาย มีตบมีบีบคอ
วันนั้นเขาจะแทงพี่ในรถ

พี่ก็เลยคิดว่าพี่คงยั่วเข้ามาได้แล้ว
เวลาเขาเมาเขาคิดทำร้ายร่างกายพี่
เพราะว่าเขามีมีดอยู่ในรถตลอด
แล้วเขาคิดที่จะคู่ค้าญาติพี่น้อง

ส่วนความคืบหน้าทางคดีพันตำรวจเอกสมเกียรติโฉมฉาย
ผู้กำกับการสพเมืองกาญจนบุรียืนยันว่า
จากการสอบสวนผู้ต้องหาและพยานแวดล้อมทุกคน
ให้การสอดคล้องกันว่านายอิทธิพงศ์เป็นคนขับรถกระบะ
มาจอดยิงคนในอู่จนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
ก่อนจะถูกนายพายุยิงจนเสียชีวิตคารถกระบะ
เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหากับนายพายุ
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพรบออาวุธปืน
และพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

จิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน